โจรรายนี้จริงน่าจะเข้าบ้านหลังนี้หลายรอบแล้ว
แต่มาครั้งนี้ไม่ได้อะไรไป

เอ้าก็มาแล้วมันจะเสียเที่ยวได้ยังไงล่ะคุณสืบสกุล

ยังไงก็ตามคุณกินคุกกี้เขาก็ถือว่าขโมยแล้วเหมือนกันนะคุณนะ

วงจรปิดเห็นพฤติกรรมคนร้ายย่องเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ
ค้นทรัพย์สินในตระก้าหน้ารถจักรยานยนต์ก่อน
แล้วก็ตรงที่เบาะรถเขาด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็เดินมาเดินมาวนที่โต๊ะอาหาร
เห็นอะไรที่จะหยิบกินได้ก็หยิบเลยนะฮะ
ล้วงมือเข้าไปในกล่องขนมคุกกี้
แล้วก็กล่องเงาะด้วยแล้วก็ยัดใส่ปากเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
ที่บ้านในพื้นที่ชุมชนบ้านผำใหญ่
ตำบลเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ทีมข่าวของเรานะก็ส่งผู้สื่อข่าวไปที่บ้านนี้
ไปตรวจสอบก็พบเจ้าของบ้านคือคุณเกษรา
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตื่นเช้ามานะ
โอ้เห็นบนโต๊ะโอ้เอาอีกแล้วโจรมันมาอีกแล้ว

พบภาพของคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วนะคุณนะ
ปีนกำแพงรั้วบ้านเข้ามาตรงห้องครัวเนี่ยนะฮะ
เดินเข้ามาเปิดเบาะรถจักรยานยนต์ไม่เจอทรัพย์สินละมั้ง
ก็เลยมาที่โต๊ะอาหารแล้วหยิบคุกกี้มา
เธอเนี่ยให้ดูเลยนะว่าเธอเนี่ย
กินคุกกี้แล้วมันเหลืออยู่ในซอง
จำได้ตอนกลางคืนเธอบอกเหลืออยู่ในซองแล้วไม่ได้เก็บ

พอตื่นเช้าขึ้นมาเปิดดูกล่องคุกกี้ไม่เหลือแล้ว
แสดงว่าโจรมันกินตามกล้องวงจรปิด
ส่วนกระเป๋าที่เธอชี้ให้ดูเมื่อกี้คืออย่างนี้คุณ
คือกระเป๋าที่โจรร้ายเคยมาก่อเหตุ

มา๓ครั้งแล้วนะครั้งแรก๘กรกฎาคมได้เงินสดไป๑๕๐๐
ครั้งที่สอง ยี่สิบห้ากรกฎาคมได้เงินไป สองพัน บาท
อยู่ในกระเป๋าคาดอกของพ่อเธอและกระเป๋าที่แขวนตรงนี้
ครั้งที่สามคือล่าสุดเมื่อคืนนี้ไม่ได้เงินไป
แต่กินคุกกี้แล้วทิ้งกล่องคุกกี้เปล่าไว้ให้ดูต่างหน้า
ไม่เอาไปทิ้งด้วยนะฟังเสียงของคุณเกษราเจ้าของบ้านนะครับ กินคุกกี้เอ้ยยืนกินคุกกี้อยู่ค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าคุกกี้มันมีชิ้นหนึ่งอยู่อยู่ในถุงนี่แหละกับ
ได้เก็บเนาะค่ะ แล้วที่นี่พอเบิ่งในกล่องก็เห็นว่าอ่าโจรน่ะหยิบคุกกี้จากถุงนี้ไปค่ะกะมากับบ่บ่เหลือหยังเงาะก็หยิบกินค่ะบ่ได้หยิบไปแต่ว่าหยิบกินค่ะหยิบกินแล้วก็ค่อยออกไปจากจากอ่าหลักฐานที่อยู่ในกล่องเนาะค่ะ

กรกฎาคม๒๕กรกฎาแล้วก็๒๗กรกฎานะคุณนะ

หรือว่าจะทำอันตรายกับคนในบ้านหรือเปล่า
หรือแม้แต่ชาวบ้านแถวนี้เองก็อยากให้ตำรวจช่วยหน่อย
ช่วยจับโจรให้ได้โดยเร็วนะฮะนี่มีวงจรปิดเป็นหลักฐานนะครับ
ซูมเข้าไปนะจะได้เห็นหน้าชัดเจนเลย
ปรับให้สว่างอีกนิดนึงนะ